มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ทางด้านของสมาชิกอบตร่อนทองที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
ถูกคนร้ายปลาระเบิดเข้าไปโอ้ห้องนอนพังยับเยิน
ตัวเจ้าของห้องก็บาดเจ็บสาหัสด้วยนะ
สุดท้ายจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ไม่ใช่ใครหลานเขาเอง
คนเจ็บมีศักดิ์เป็นตาคนทำมีศักดิ์เป็นหลานถามว่าทำทำไม นั่นแหละสิ
โมโหที่ตาชอบไปเตือนเรื่องของการเสพยา โมโหเอาระเบิดไปปลาใส่ห้องของตา
นะฮะตำรวจก็เลยตามไปจับนี่จังหวะที่ไปเจอตัวค่ะนะฮะพา
ตำรวจเอกอาจินบัวผันนะฮะผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทร
ประจวบคิริขันนำชุดสืบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ สืบสวนสพบางสะพานเข้าไป
หาข่าวนี่ก็ไปทราบว่าตัวผู้ก่อเหตุอยู่ในห้องนี้บ้านหลังนี้
คือนายนพัฒน์จันสุภาหรือว่าในตูนอายุยี่สิบสามปีมีศักดิ์เป็นหลานแท้ของคนเจ็บนะฮะ
คนเจ็บคือในเสริมชุนเชยเป็นสมาชิกอบตร่อนทองฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังก่อเหตุก็นี่ฮะไปหลบอยู่ในห้องนอนเอาตัวออกมาได้นั่งหน้าจอยแบบนี้นะฮะ
เขาคือบ้านหลังนี้มันปลูกอยู่เยื้องกันกับบ้านที่เกิดเหตุมันก็ห่างกันสามสิบเมตรแหละครับ
ในบ้านมีเพื่อนของผู้ก่อเหตุอยู่ชื่อว่าพาสกร มาพาสกรเดินออกมาหา
เขาบอกว่าเขามาหาเมื่อเช้ามืดแล้วอยู่ในบ้านด้วยกันตำรวจก็
ปิดล้อมบ้านนี้แล้วก็ทราบว่าตัวนายนพัฒน์เนี่ยมีปืนด้วยมีเครื่องกระสุนด้วย
นะฮะตำรวจกับญาติเองพยายามเกลี้ยกล่อมเดี๋ยวจะมีการยิงต่อสู้กันนี่นี่นี่
ในสภาพตอนจับออกมาเป็นแบบนี้เลยฮะนะฮะสุดท้ายนายนพัฒน์ออกมามอบตัว
เมื่อสักครู่เนี่ยคือเพื่อนนะที่นั่งข้างล่างอันนี้คือตัวนายนพัฒน์
ผู้ก่อเหตุนะฮะโอ้โหเกลี้ยกล่อมกันนานสองชั่วโมงกว่า
คุณผู้ชมยอมเปิดออกมาและสภาพเขาเหมือนคนกำลังคุ้มครั่งนะฮะ
คนเมายาอยู่ครับควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วนะฮะ
นะครับตำรวจก็พยายามถามพยายามถามเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร
เขาก็พูดไม่ออกพูดไม่ได้ให้การวกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่องครับ
นะฮะนายพาสกรเพื่อนที่อยู่กับเขาเนี่ยออกมาบอกตำรวจ
แล้วยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ไปตรวจค้นในห้องมีปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
วางอยู่ปลายเตียงแล้วก็มีการบรรจุกระสุนไปแล้วก็ตรวจยึดเอาไว้
รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็นำตัวนายนพัฒน์กับภาสกร
ไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะครับทางด้านของพลตำรวจตรี
สุรศักดิ์สุขแสวงผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขัน
บอกว่าคดีนี้มันเกิดจากปัญหาในครอบครัวระหว่างหลานกับตา
ตาเนี่ยที่เป็นสมาชิกอบตเนี่ยมักจะไปว่ากล่าวตักเตือน
บ่อยเรื่องของการเสพยาติดยาจนเขาแค้นใจเก็บมานานนะ
พอได้จังหวะตาอยู่ในห้องนอน ตอนเช้าที่ผ่านมาลงมือปลาระเบิดเข้าไป
ภรรยาของคนเจ็บก็บอกว่าโอ้หลานคนนี้นะเดินผ่านมาหลังบ้านนะฮะ
แล้วก็ไปข้างห้องของ คนเจ็บด้วย นะครับสักพักหนึ่งหลานชายคนนี้
วิ่งย้อนกลับไปที่บ้านของเขาอย่างเร็วมากแล้วก็มีเสียงระเบิดตุ้ม
ดังขึ้นนะจนคนที่อยู่ในห้องคือตาเขาเนี่ยนะบาดเจ็บสาหัส
แต่ล่าสุดอาการก็ปลอดภัยแล้วนะยืนยันไม่ใช่เรื่องการเมืองท้องถิ่น
อย่างแน่นอนครับ ตีห้าตอนเกิดเหตุก็ ยายเห็นพอดีนะเห็นว่า ผู้ต้องหาเนี่ยได้เข้าไปทางด้านหลัง แล้วก็ เดินออกมาอย่างเร็วนะฮะหลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิด นะครับก็เลยกลายเป็น ตาก็บาด
อยู่ข้าง บริเวณหน้าต่างของห้องที่เกิดเหตุนะฮะหน้าต่างของห้อง
ลักษณะมันเปิดแง้มนิดนึงครับคาดว่าเป็นจุดที่นายนพัฒน์เนี่ย
แง้มแล้วก็ปลาระเบิดเข้าไปแล้วก็วิ่งหลบหนีไปซ่อนตัวในบ้านตัวเอง
ภายในยังมีเศษโลหะขนาดเล็กตกกระจายเกลื่อนนะฮะแรงระเบิดยังส่งผลให้ฝ้าของห้อง
ลงมาด้วยแล้วก็มีรอยพลุนกระจายอยู่เต็มหลังคาด้วยนะครับ
บ้านของผู้ก่อเหตุนะครับก็เป็นเรื่องราวของหลานกับตาที่เขาแค้นใจกัน